ก็จะมีการรวมกลุ่มกันนะคะเด็กแต่ละคน

บางคนบอกมีแหล่งน้ำใกล้บ้านก็จะไปว่ายน้ำกัน
แล้วน้ำกับเด็กมันเป็นของคู่กันที่แยกไม่ออก
แล้วมันนำมาซึ่งเหตุสลดหลายครั้ง
เด็กหญิงคนนี้เช่นเดียวกันค่ะอายุเพียงแค่สิบสองขวบ
กลุ่มเพื่อนนี่แหละไปว่ายน้ำปรากฏน้องจมน้ำนะคะ
น้องจมน้ำที่ขวัญพูดแล้วตามมาด้วยภาพนี้
เป็นภาพแห่งความเศร้าโศกเสียใจเมื่อคนเป็นพ่อ
รู้แล้วแหละว่าลูกเสียชีวิตช่วยไม่ได้
ได้แต่นั่งอยู่ตรงนั้นกอดร่างของลูกแล้วร้องไห้แทบขาดใจ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยพยายามช่วยเหลือแล้ว
แล้วก็ใช้เวลาในการดำน้ำค้นหาร่างของน้องนะคะ
จมน้ำสูญหายไปเลยค่ะสุดท้ายนำร่างของน้องขึ้นมาบนฝั่งได้นะ
แล้วชาวบ้านเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเขาก็ยืนมุงดูเหตุการณ์
คือทุกคนก็ลุ้นระทึกว่าอยากจะให้เจอน้องแบบสามารถที่จะยังช่วยเหลือได้
รู้มาแบบนี้ว่าน้องอายุสิบสองคนนี้เขาไปกันกับเพื่อนสี่คน
อย่างที่ขวัญบอกช่วงนี้ปิดเทอมไปลงเล่นน้ำตรงจุดนั้น
น้องเนี่ยถูกกระแสน้ำพัดจมหายไป
สุดท้ายเจ้าที่กู้ภัยมาถึงใช้เวลาค้นหาอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ
เจอร่างน้องไปติดอยู่ตรงบริเวณหินห่างจากจุดที่จมเนี่ยประมาณสักยี่สิบเมตร
นำร่างขึ้นมาบนฝั่งแล้วก็อย่างที่เห็นค่ะเป็นภาพเศร้าสลดเมื่อพ่อร้องไห้
แล้วชาวบ้านเนี่ยก็สลดหดหูไปด้วย
กู้ภัยต้องมีการนำร่างของน้องนะคะส่งโรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติ
เพื่อที่จะต้องมีการชันสูตรต่อไปค่ะ
เสียใจด้วยนะคะต้องระวังมากๆเลยนะคะครับ